ต่อกันที่กลุ่มศิลปินกลุ่มนี้กันบ้างดีกว่า

นะคะเพราะว่าหนุ่มแบงค์ปริติเขาออกมาบอกว่า
เขาชื่ออะไรบอกกันได้ไหม

หลังจากที่ห่างหายไปทำความฝันในรอบหกปีที่ผ่านมา
เอาไปดูหน้าตาของพี่แบงค์ของเรากันหน่อยว่าเหมือนเดิมหรือเปล่า
นี่กลับมาแล้วแก่เลยปะเนี่ย โอ้เฮ้ยพี่แบงค์

ดูท่าจะทนเสียงเรียกร้องจากแฟนคลับไม่ไหวไงคุณ

ทั้งพลนะคะแฮ็กสุ่มแล้วก็ยักษ์
รวมถึงเจ้าตัวเนี่ยกำลังจะกลับมารวมตัวกันทำงานเพลงอีกครั้ง
นับตั้งแต่ประกาศยุบวงไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ

ส่วนผลงานชุดใหม่ที่กลับมาทำร่วมกัน

คลอดออกมาให้แฟนเพลงได้ฟังกันเมื่อไหร่
แบงค์บอกว่าไม่น่าจะเกินสองปี
นานขนาดนั้นเลยเหรอไปติดตามกันค่ะ
คือถ้าเกิดแฟนเพลงเราไม่ถามอะไรเลย

ด้วยความการเรียกร้องจากแฟนคลับเนี่ย
เรารู้สึกว่ามันเหมือนเราโดนด่าทุกวัน

แต่ว่าจะให้ตอบว่ากลับมาวันไหน

คือคุยกันว่าเฮ้ยเราเล่นดนตรีกับใครเนี่ย

เล่นแบบอยากกลับไปเล่นเพลงแบบมัน

มันมีคันลองว่าห้ามเล่นเพลงนี้ไง
มันต้องเล่นเพลงนี้เฉพาะตอนวงแคลสกลับมาเท่านั้น

ใจนึกว่าพี่แคลสไปทำอะไรมาทำไมแก่ลง
เขาเล่นละครเวทีพี่แคลนอะไรล่ะพี่แบง

ไม่ใช่คือก็ต่างคนต่างออกไปไงตอนแยกวง

ว่าเขาอีเหนาเป็นเองได้คืน

ต้องบอกว่าน่าสนใจนะสำหรับการกลับมารวมตัวอีกครั้งในรอบหกปี
เดี๋ยวรอดูกันว่าเพลงนี้จะเป็นยังไงตั้งสองปีนานไปเปล่า